คุณโจมาแฉว่ามีโรงพยาบาลแห่งหนึ่งเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่าถ้าหากเศรษฐีติดโควิดไม่ต้องตกใจ

เดี๋ยวรถจะไปเกยถึงบ้านรับมาดูแลรักษาหายจากโควิดแน่นอนฮะ

คุณโจคือท่านนี้ คุณโจอนันทเดชอมาตยกุลนี่นามสกุลดัง
นักธุรกิจคนดังแต่คุณโจแฉไม่ใช่คุณโจเจอ
คุณโจบอกเพื่อนสนิทคุณโจติดโควิดทั้งบ้าน
ทั้งบ้านคือคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกอีกสองคนติดโควิดทั้งบ้าน
หาแล้วล่ะพยายามจะหาตามนโยบายหมอหนูลุงตู่หายังไงโรงพยาบาลก็ไม่มีให้
แต่สุดท้ายมีโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งติดต่อมาติดต่อเพื่อนคุณโจนะฮะ
ติดต่อมาบอกท่านถ้าหากท่านอยากได้ห้องพักจ่ายมาหัวละล้าน
รับรองได้เลยนะฮะก็มารักษาพยาบาลฮะแล้วปรากฏว่าเพื่อนของคุณโจ
เขามีตังค์ ก็นักธุรกิจเขาก็ยอมจ่ายพอโอนแฟบเดียวฮะไม่ถึงครึ่งชั่วโมง เออค่ะเคยจริงไหม
มีรถมาเกยเพาะถึงหน้าบ้านเลยพากันขึ้นไปดูแลรักษาแล้วก็ห้องหับเนี่ย
คุณโจพูดให้เจ็บอีกสักหน่อยหนึ่งเจ็บนี่คืออะไรข้อคิดจากฟังให้ดีนะฮะ
ข้อคิดจากเรื่องนี้เราทุกคนจงขยันทำงานหาเงินเก็บไว้
เพราะปัญหาส่วนใหญ่ในประเทศนี้แก้ไขได้ด้วยเงิน
ปลอย่าเอาไปโยงกับการเมืองนะอันนี้คุยเฉพาะกรณีเพื่อนคุณโจอย่างเดียวฮะ
ชาวเน็ตก็คอมเมนต์มาว่าเอ้าก็คุณดาวคุณอ่านไปว่าเรื่องประกาศราชกิจจา
ใครป่วยโควิดฉีดวัคซีนโรงพยาบาลมีข้อเท็จจริงมันไม่มีนะฮะ
หลายคนบอกว่าเอ้าเคยได้ยินมาเหมือนกันนะเรื่องแบบนี้ห้าแสนไม่ใช่เหรอครับพี่โจ
นนะใช่ฮะนั่นเมื่อหลายเดือนก่อนตอนนี้หลักล้านนี่เมื่อวันก่อนนะฮะ
ถ้าหากจะทำตอนนี้เลขสองเลยจ้ะ
ปลาเข้าไปสองล้านแล้วหากท่านอยากจะมีโรงพยาบาลอยู่
หลังจากที่ท่านติดโควิดนี่ระดับเศรษฐีเท่านั้นจริง
บางคนบอกว่าโอ้ห้าแสนเหรอหนึ่งล้านเหรอสองล้านเหรอ
กูตายดีกว่า ไม่มีตังค์หรอก

คนละล้านสี่คนสี่ล้านบาทแบบนี้
แต่นี่คือสิ่งที่คุณโจแฉออกมานะฮะ
สถานหัวใจเหลือเกินเราก็ไม่ได้มีสตุ้งสตางค์มากแบบนั้นนะฮะ

นะคะแต่ไม่ได้บอกว่าโรงพยาบาลไหนอะเนาะ